คุณผู้ชมคะมาถึงข่าวที่เราก็จะต้องตามกันต่อเหมือนกันนะคะ
สามีของดาราดังก็คือคุณหยาดทิพย์ราชปาน
แน่นอนว่าคุณผู้ชมคะคือหลังจากที่คุณชูวิทย์เนี่ยออกมาแฉเรื่องของเกี่ยวกับพนันออนไลน์
แล้วก็มีตัวย่อต่างนานาออกมา
ว่าดาราสาวหน้าแขกชื่อย่อหอหีบดาราช่องน้อยสี
รวมไปถึงเป็นชื่อย่อว่าสามีชื่อย่อมอม้า
และยังพูดเล่าเรื่องราวนิยายเกี่ยวกับหนุ่มเศรษฐีเก๊กับดาราสาวแสนสวย
แน่นอนนะคะคนก็ต่างพุ่งเป้าไปที่สามีของคุณหยาดทิพย์ราชปาน
ซึ่งสามีก็คือคุณเมฆรามาค่ะว่าอาจมีความเกี่ยวข้องค่ะ
ก็มีการยึดไปตั้งแต่ปีหกสามแล้ว
ทางด้านของผู้ช่วยค่ะเลขาธิการของปปง.
คุณกมลสิทธิ์วงบุตรน้อยออกมาเปิดเผยกับไทยรัฐทีวีนะคะว่า
ก็มีการดำเนินคดีทางแพ่งต่อเลย
ซึ่งมีมูลค่าสูงถึง สองร้อยสี่สิบห้า ล้านบาท
มีผู้ที่ครอบครองเนี่ยก็คือในเมฆรามา
เป็นสามีของดาราสาวนะคะ
แล้วก็คือความที่ทำไมต้องถูกเชื่อมโยง
เพราะว่าคอนโดหรูนี้
เคยเป็นกรรมสิทธิ์ของนายอภิรักษ์กฎถิมาก่อน
แล้วมีการขายฝากให้กับนายหน้า
ก่อนที่ทางด้านของสามีดาราสาว
คุณเมฆจะไปทำการซื้อต่อมานะคะ

มันมีการอายัดไว้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้ว

ส่วนเรื่องของการแจ้งข้อหาในการฟอกเงินกับคุณเมฆรามา
จะมีหรือไม่ตอนนี้ยังนะคะเพราะว่าอยู่ในขั้นตอนของศาลค่ะ
ทางด้านของคุณเมฆนะคะสามีของคุณหยาดทิพย์
เคยออกหนังสือมาชี้แจงกับสื่อมวลชนเรื่องนี้นะคะ
แล้วก็มาพูดถึงพยายามอธิบายว่ากรณีที่มีการพาดพิงเนี่ยถึงตัวเขา
ซึ่งไปพาดพิงถึงตัวคุณหยาดทิพย์ด้วย
แล้วก็พาดพิงว่าเป็นนอมินีให้กับทางด้านของนายอภิรักษ์
เชื่อมโยงความสัมพันธ์กันไปต่างนานา

เขาก็ยืนยันว่าห้องชุดนี้เป็นการซื้อมานะคะจาก
มันจะมีในหน้าลักษณะการฝากซื้อขายห้องชุดกันนะคะ
ก็ไม่รู้เลยว่าทางด้านของนายอภิรักษ์
จะมีการไปเกี่ยวข้องกับการช่อกงประชาชนแต่อย่างใด
ตัวเองยังบอกต่อด้วยนะคะว่าเขาเป็นนักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์
ก็เลยเกิดความสนใจและมีการตรวจสอบแล้วก็ไม่ได้พบความผิดปกติแต่อย่างใด
หลังจากเป็นข่าวก็มีการให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่อย่างดี
เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ของตัวเอง
ปลายปีหกสามทางปปงก็มีการยึดห้องชุดดังกล่าวไว้
เพื่อรวบรวมไว้ในคดี
ตัวเขาเองเนี่ยเขาได้ใช้สิทธิ์คัดค้านเรียกร้องขอความเป็นธรรมนะคะ
แล้วเขาก็ยังอธิบายต่อด้วยว่าผมเชื่อว่ากระบวนการทางกฎหมายและศาลยุติธรรม
สามารถที่จะพิเคราะห์ได้อย่างแน่นอนว่าใครเป็นนอมินีจริงหรือไม่

ผมจึงไม่อยากให้ทุกท่านที่ได้รับทราบข่าวดังกล่าวมาด่วนตัดสินผมและคุณหยาดทิพย์
ว่าเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดกับนายอภิรักษ์ในการยักย้ายถ่ายเททรัพย์สิน

นี่คือสิ่งที่ทางด้านของคุณเมฆเคยออกมาชี้แจงค่ะ
เมื่อกี้เชอรี่เปิดให้ดูเป็นยังไงจ๊ะ
เป็นรูปมือรูปนี้เลยค่ะคุณผู้ชม
แล้วก็คุณหยาดเขียนอธิบายเอาไว้แต่ว่า

เขียนบอกว่าจากข่าวต่างที่ออกมาเนี่ยหยาดขอความกรุณา
อย่านำรูปลูกหรือเขียนถึงลูกของเรา
แล้วก็อยากเขียนชี้นำเหมือนเรามีส่วนร่วม
เพราะว่าผลกระทบนั้นมันส่งต่อตรงกับครอบครัวของเรา

โดนี้ซื้อมาอย่างถูกต้องมีหลักฐานครบถ้วน
หยาดกับคุณเมฆไม่เคยรู้จักอภิรักษ์มาก่อน
ที่จะซื้อคอนโดจนวันที่เขาถูกดำเนินคดี

โดนี้คุณเมฆซื้อแบบขายฝากผ่านนายหน้ามาก่อน
อภิรักษ์จะถูกดำเนินคดีและเป็นข่าว
ซึ่งตอนที่ทำสัญญาขายฝากค่ะ
สามีและหยาดไม่รู้มาก่อนว่าคอนโดที่ซื้อจะมีปัญหา
พอเวลาผ่านไปก็เห็นตามข่าว
ว่าเจ้าของเก่าจะถูกดำเนินคดี
และเกี่ยวข้องกับคดีช่อโกงค่ะ
เธอบอกว่าเธอขอยืนยันว่าคุณเมฆสามีของเธอนั้น

เลยมาขอชี้แจงใช้พื้นที่ตรงนี้ผ่านสื่อของ เธอค่ะ อืม
แต่ว่าใดก็แล้วแต่เธอลบภาพนี้ออกไปแล้ว